เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทางรถไฟตัดกับถนนพหลโยธินกลางเมืองสระบุรีเลยค่ะ
มีรถไฟชนคนจนสภาพศพเนี่ยนะคะ
ศีรษะขาดกระเด็นและลำตัวคือแหลกเละเลยค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุเทพจันผลอายุ

สภาพศพก็คือศีรษะขาดขาหักลำตัวสภาพแหลกเละ
ห่างไปยี่สิบเมตรศีรษะของผู้เสียชีวิตกระเด็นไปอยู่ริมทางรถไฟ
และห่างไป๑๐๐เมตรพบรถไฟขบวนที่ยี่สิบ
สายกรุงเทพมุ่งหน้าจังหวัดอุบลราชธานี
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในทอง
เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเดินข้ามถนนและรางรถไฟตรงนี้เป็นประจำนะคะ
จังหวะที่ขบวนรถไฟมาเนี่ยโอ้โหนายสุเทพกำลังข้ามเลย
แล้วถูกชนแบบเต็มเต็ม ตอนแรกไม่รู้ว่าศีรษะขาด
เดินไปดูศพแล้วโอ้โหช็อกเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นคนไร้บ้านแต่ก็เป็นคนดีอะค่ะ
วันก่อนก็มีรถจักรยานยนต์ล้มที่ทางรถไฟ
ตัวผู้เสียชีวิตคนนี้มาช่วยนะ
คราวก่อนมาช่วยคนเจ็บนะคะแต่คราวนี้มาประสบเหตุจนเสียชีวิตซะเอง
เมื่อวานนี้ยังเป็นพลเมืองดีอยู่เลย มันมีรถล้มทางรถไฟเนี่ยก็ยังมาช่วยช่วย ช่วยยกรถแล้วก็บอกเอ้ยปิดกุญแจก่อนนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวรถมันจะพุ่งอะไรอะไรทำนองนี้แหละ เมื่อกี้ก็เห็นว่าเออพอรถมันชน ผมเข้าใจว่า ตัวเขาเนี่ยคงคงจะเสียชีวิตแล้วล่ะไม่คิดว่า ทำไมอะ
แต่ว่าหลังจากที่พบศพนะคะมีพระบินทบาทมาที่เกิดเหตุพอดีเลยค่ะ
ก็เลยทำพิธีสวดส่งดวงวิญญาณให้กับผู้เสียชีวิต
ตำรวจก็ให้กู้ภัยนำศพไปชนะสูตรนะคะ
และติดต่อญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ